การจัดประกวดคลิปวีดีโอเกี่ยวกับอาเซียน
โดยกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ
จัดขึ้นในปีนี้เป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ที่อาเซียนครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้ง
นอกจากจัดการประกวดดังกล่าวมาแล้ว
เมื่อวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ

เพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้เรียนรู้การผลิตคลิปวีดีโอ
ประสบการณ์จากผู้กำกับภาพยนตร์มืออาชีพด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นักเรียนกว่า ร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา

คือการเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฝึกอบรม
ในหัวข้อเทคนิคสร้างคลิปพิชิตใจผู้ชม
ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ
หนึ่งในผู้เข้าร่วมคือนักเรียนจากโรงเรียนทวีทาพิเศษ
ที่หวังว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะการทำภาพยนตร์
เราจะได้แนวคิดเรื่องการเขียนพล็อตเรื่องหรือ
แต่ละคนครับ งานนี้ได้รับเกียรติจากคุณชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง เจ้าของผลงาน
มากมาย อาทิพรจากฟ้า เมไหนไฟแรงเฟอร์ และซักซีดหวยขั้นเทพ
มาช่วยถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับน้องๆ ที่ฝันอยากผลิตสื่อภาพยนตร์
ผู้กำกับชื่อดังบอกว่าสิ่งที่เขาเตรียมมาในวันนี้
คือการแนะวิธีเริ่มต้นคิดเรื่องราว ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญที่สุด
เราจะเริ่มคิดหนังขึ้นมาเรื่องหนึ่งเราต้องหนึ่งคือเราต้องรู้สึก
เราต้องมีความรู้สึกกับมันมาก ๆ เราต้องอินกับมันก่อน
เราถึงจะมีแรงทำมันนะครับสองอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ มันคือความคิดเห็นนะครับ
คือความอินอันนั้นมันมาจากความคิดเห็นเรามีคอมเมนต์อะไรบางอย่าง
มีความคิดเห็นอะไรบางอย่างอยากจะพูดอยากจะบอกมันออกมา
แต่ว่าวิธีถ่ายทอดเราเนี่ยมันไม่ใช่การเขียนเป็นเพลง
มันไม่ใช่การ เขียนเรียงความแต่มันคือการเล่าเป็นหนัง
และการที่เราจะเล่าเป็นหนังเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากจะเล่าว่า
ทักษะในการจะเล่าความคิดในหัวเราให้เป็นหนัง
ให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้มันต้องทำยังไงบ้าง
กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการประกวดคลิปวิดีโอ
เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน ซึ่งดำเนินต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สาม แล้ว
และนี่คือผลงานชื่อน้ำไหลไปทั่วโลก ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ
ระดับมัธยมศึกษาในการประกวดเมื่อปีที่แล้ว เจ้าของผลงานก็คือกลุ่มสตันแมนฟิล์ม
ซึ่งปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสาจังหวัดน่าน
นางสาววริศราอินทเขื่อนสมาชิกกลุ่ม ซึ่งรับหน้าที่กำกับและตัดต่อคลิปวิดีโอระบุว่า
ผลงานของกลุ่มเป็นการผสมผสานเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จัก
คือผ้าลายน้ำไหลกับสิ่งที่พวกเธออยากเห็นในฐานะที่ไทย
ก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน หนังของเราเนี่ยควรจะเป็นแบบ
ในอนาคตว่าเมื่อเปิดอาเซียนแล้วเราอยากให้อะไรเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็อยากให้มันเป็นจริง
เราก็เลยคิดว่า หนังของเราเนี่ยจะต้องมีแบบ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยแล้วก็แบบ
พัฒนาตัวเองในด้านของภาษาเพื่อใช้ในการสื่อสาร สำหรับในปีนี้กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศตั้งโจทย์ในหัวข้อ ห้าสิบ ปีอาเซียน
ก้าวสู่ยุคใหม่กับโอกาสและความท้าทาย ซึ่งนายสุริยาจินดาวงศ์อธิบดีกรมอาเซียนได้กล่าวว่า
ที่ตั้งไว้เป็นเพียงแรงบันดาลใจเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาใช้ความคิดสร้างสรรค์ผลิตผลงานได้อย่างเปิดกว้าง
ก็เห็นว่ามันกว้างนะครับกว้างนะครับแล้วพยายามที่จะใช้อันนี้เป็นแรงบันดาลใจ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ตัวกระตุ้นหรือตัวที่จะช่วยให้คิดนะฮะแต่เด็กๆนักเรียนอยากจะคิดอย่างไรในกรอบของอาเซียนก็สนับสนุนนะฮะ
ขอให้มันออกมาเพื่อสะท้อนความฝันของเขา เพราะว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะเราเป็นประชาคมอาเซียนที่เป็นประชาชนเป็นศูนย์กลางและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆครับ
การประกวดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาเซียนของกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศในปีนี้ ชิงรางวัล สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยเยาวชนที่สนใจสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน